อีกหนึ่งข่าวดีของแฟนกีฬาชาวไทยนะครับนั่นคือ
ไทยรัฐทีวีของเรานะครับจับมือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
จะถ่ายท่อสดนะครับฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่รวมไปถึงชุดยูยี่สิบสามปีด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเจอจีนหรือว่าเกาหลีใต้เย่าเยือนเนี่ยเราถ่ายทั้งหมดนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งข่าวดีนั่นคือคาราบาวครับครับก็จะถ่ายตั้งแต่รอบสามวันนี้เลยครับ
คุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
พร้อมด้วยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ร่วมแถลงข่าวการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
การคว้าสิทธิ์ถ่ายเท่าสดในครั้งนี้อยู่ในระยะเวลาสองปี
ไปจนถึงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ
รอบคัดเลือกรอบสองอีกหกนัดนะครับ
เป็นผู้ถ่ายทอดสดกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
เป็นเวลาสองปีนับจากตอนนี้ไปนะครับ